ไหนก็เพื่อนปลุกไปโรงเรียนแล้ว
ไปถึงโรงเรียนเราก็ต้องเรียนหนังสือ
แต่พอช่วงเวลาเปลี่ยนคาบเราก็ต้องรอคุณครูมาสอนใช่ไหมคุณผู้ชม
จะทำอะไรดีล่ะคะระหว่างรอครูจะนั่งเล่นจะนอนเล่น
อะไรก็ได้ค่ะแต่ต้องระวังครูมาด้วยนะคะ
โอ้โหตกใจเลยค่ะ คุณครูมายืนอยู่ในระยะประชิด ค่ะ
แม่เกือบนิดเดียวจะถึงตัวแล้วแต่ยังไม่รู้สึกอีกนะคะ
ครูมาแล้ว จนกระทั่งเพื่อนบอกครูมาแล้วค่ะ
ถึงได้เงยหน้าขึ้นไปจ้าเอกับคุณครูแบบจังแบบนี้
เหมือนอยู่บ้านเลย สบายเหมือนอยู่บ้าน
ดีที่น้องเขาใส่ชุดพละก็เลยสามารถนอนกลิ้งเล่นแบบนี้ได้นะคะ
ก็คงเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนคาบเปลี่ยนคาบแหละเออรอวิชาต่อไป
ครูยังไม่มาก็เลยนั่งเล่นนอนเล่นไปคุณครูเองก็น่ารักนะ
มาเหมือนกับแบบแม่นี่หนูครูมาแล้วนะเหมือนพยายามจะบอก
ด้วยด้วยความเบาไม่อยากจะรบกวนน้องมากนักนะ
ครูก็ดูสนุกสนานไปด้วยสุดท้ายก็เฮฮาปาจิงโกะกันไปนะคะครูกับนักเรียน
ได้เรียนกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะกลับมานั่งที่ให้เรียบร้
แล้วก็ตั้งใจเรียนต่อไปนะคะ นะก็ตั้งใจเรียนแล้วกันนะจ๊ะ